แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ม่อนประจันทร์บาล
สวัสดีค่ะ

พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

ดาห์นะคะ ว่าแต่ละนักกษัตริย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะได้วางแผนชีวิตกันถูกนะคะ

คุณแม่บ้านเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนคุณแม่บ้าน อะไรอะไร

แป๊บหนึ่งสามีนะคะไม่ได้ซื้อผักซื้อปลาใจเย็นนิดนึงนะคะ

คนที่คุณเกรงเนี่ยคุณจะเป็นคุณแม่บ้านมากกว่า

ก็ลุ้นว่าสามีจะพารวยไหมเพราะฉะนั้น

ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอสินแสโจ้กันเลยดีกว่านะคะ

ขอต้อนรับพี่หมอโจ้สวัสดีครับ

เมื่อวานนี้เป็นวันวาเลนไทน์
หนูจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่หมอโจ้บอกว่า

ได้เป็นสิบเลย
หมายถึงเมียเหรอคะ เออไม่มีหรอก

เวลาผ่านไปเร็วมากแป๊บก็ครึ่งเดือนแล้วเนอะ
ฐานดวงชะตาเราก็เปลี่ยนไปแต่ละวันแต่ละเวลาด้วย

คนที่คนที่เกิดรอบพศสองห้า
ก็เตรียมตัวที่จะได้รับฟังข่าวดีเรื่องดีนะครับ
มีการเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานด้วย

ก็ขอให้เตรียมตัวเองให้พร้อมตลอดเวลาไว้

ช่วงนี้วางแผนชีวิตตัวเองเสียใหม่

อะไรที่มันซ้ำซากจำเจ
หรือว่าอะไรที่มันยังทำให้ตัวเราไม่พร้อม

เพราะว่าปีนี้อย่างที่ผมบอกไปสัปดาห์ที่แล้ว
ทั้งปีคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไร

อาจจะไปรับงานใหม่ไปรับจ๊อปใหม่

ก็จะมีการค่อยฟื้นตัวขึ้นนะฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจเนี่ย

อ่อนแรงอิดโรยมาสักพักใหญ่ๆแล้ว

ความคิดบริหารจิตใจบริหารอารมณ์ให้พร้อม
ดีอะเขาก็ยังมีเรื่องดี

ที่ดีเนอะก็วางแผนกันดีๆแล้วกันเนาะ ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ปีขาน คนที่เกิดปีขานนะครับ
ในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวสักนิดหนึ่งนะครับมีการเสียทรัพย์เจออะไรก็ตามขอให้คิดว่าช่วงเนี้ยดวงเราตกนิดนึง คนที่เกิดปีเถาะนะครับก็พื้นฐาน ต่อกันที่ปีเถาะ
ดวงชะตาก็ยังไม่ค่อยจะปลอดโปร่งนะครับ จะทำอะไรก็ตามที่ขอให้ไม่เป็นเรื่องสำคัญ ค่ะ
เนี่ยขอให้เลี่ยงแล้วก็เลี่ยงเขาพูดง่ายว่าจะเจอวันไม่ดีอะ ก็จะมีวันที่สิบห้า วันที่สิบเจ็ดแล้วก็ วันนี้
วันที่ยี่สิบ รัวๆกันไปสามวัน
อย่าไปเซ็นสัญญารับประกันใครอย่าไปนัดเจอใครเรื่องสำคัญแค่นั้นเอง
นะครับ โอ้ตายแล้วต้องวางแผน
ต้องวางแผนเถอะ ค่ะแล้วมีเรื่องดีอะไรบ้างไหมคะพี่หมอโจ้คะ
ก็จะหลังจากนี้ไปสัปดาห์หน้าก็จะดีขึ้นแล้ว
โอเคโอเครอได้
คนที่เกิดปีมโลนะครับหนุ่มสาวท่านใดที่โสดนะครับ

แต่ว่าจะไปกันได้แค่ไหนนั้นต้องคุยต้องดูกันอีกทีนึง
พูดง่ายว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แต่ในห้องหรือว่าไปใช้ชีวิตประจำวัน
เราก็เจอแต่เดิมแต่ถ้าเริ่มเปิดตัวออกงานสังคม
เริ่มไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างเนี่ยมีโอกาสเจอด้วย
อาบน้ำออกจากบ้านทุกวันเลยค่ะ ปีมะโรงค่ะ ได้ทุกวันแหละค่ะ อ่านะครับ
แต่ถ้าเจอใครแล้วเนี่ยก็เช็คให้ดีด้วยนะครับ
เขาเกิดปีที่สมพงษ์กับเราไหมก็จะมีปีชวดปีมโลงปีวอก
แล้วก็เกื้อหนุนกับปีละกา ปีมะเสง
ต่อไปคนที่เกิดปีมะเสงนะครับก็ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความอึดอัดอยู่นิดนึงนะครับ
แล้วก็มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ตัดสินใจในวันที่ดีนะครับ
วันที่มีวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยภาพรวมผลจะออกมาเป็นบวก สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์สำหรับปีมะเสงนะคะเป็นวันดีนะ

ปีมะเมียนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องที่ค้างคาเรื่องเก่าเนี่ย
จะเริ่มมีการเดินหน้านะครับทำอะไรก็เริ่มมีความลาบลื่นมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของความรักก็จะมีความคืบหน้าด้วย
ค่ะ งั้นต่อกันที่ปีมะแม่เลยค่ะ อ่า
ปีแมนนะครับในสัปดาห์นี้ของชาวปีแมนเนี่ยก็อยากจะให้ปล่อยวางในบางเรื่องด้วยนะครับ
คือเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพไปแล้วคนปีมะแม่เนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพ พอเริ่มมีความเครียด นิดเดียวเนี่ย
ร่างกายเขาจะ คือ สถิติ สถิติที่ผมเจอมาเนี่ยคนปีมะแม่เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ง่าย อืมป่วยง่าย อื
ถ้ายิ่งเอาความเครียดเข้ามายิ่งแบบคิดนู่นคิดนี่
พอใจทุกข์ปุ๊บร่างกายมันก็เป็นป่วยอะไรตามไปกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ระวังในสัปดาห์นี้ให้มากที่สุดคือเรื่องของสุขภาพนะครับ
ก็ดูแลตัวเองกันนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดีหมดแต่ถ้าสุขภาพเราแย่มันก็แย่หมดนะ ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะแล้วตอน ใช่
นี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ แปด นักกษัตริย์นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันอีก สี่ นักกษัตริย์ที่เหลือนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าหนุ่มสาวนักกษัตริย์
ไหนนะคะ ที่มีเกณฑ์อุ๊ยไม่ได้สิต้องพูดว่าหนุ่มไม่ได้สิ ต้องพูดว่าสาวนักษัตริย์ไหน
ที่จะมีเกณฑ์ที่มีสามีพารวย

แม่บ้านประจันบาน